กับกิจกรรมบ้าวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
วันนี้มอไซคันนี้จะเป็นของใคร
ส่งจริง กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ส่งไปกี่ฝาครับ
ส่งไปฝาเดียวครับผมก็ดีใจครับผม

เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซคูณสอง

ส่งฝามาเยอะครับผมเพื่อจะได้เป็นผู้โชคดีครับผม

ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง ทำอะไรหายไปไหน เฮ้ย เอ้า เซ็ง
มีปัญหาอะไร โอ้ซับจางห่างเมียเพลียใจ
ไม่รู้ว่าน้องสองคนนั้นไซส์จะมาเป็นแฟนพี่ได้ไหมจ๊ะ

แค่นี้ก็ยังเครียดไม่พอเลยไปหาเรื่องเข้าตัวอีกนะ
แต่เรื่องของคุณอาจจะเบาไปเลยเพราะของฉันนี่เครียดกว่า
คุณเครียดด้วยเหรอ คือแต่เกิดมาเนี่ยโอ้โห
หัวกระไดไม่แห้งเลย เดี๋ยวเช้ามาเย็นมาดึก มาโอ้ย อ๋อเหรอ อุ้ย โอ้ย
เครียดเครียดเครียดเครียดเหมือนกันเครียดเหมือนกัน
กลัวจะต้องรับค่าตัวคนเดียว

อุ้ย มา แต่เมื่อไหร่ไม่ บอก เฮ้ยคือดิฉันเครียด มากถ้า
กิดว่าคุณไม่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผู้โชคดี
เขารออยู่แต่ถ้าคุณไม่พร้อมไม่เป็นไร
ดิฉันรับเงินคนเดียวสบายใจ พร้อมพร้อมพร้อมพร้อม พร้อมมากเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีไปเลย
ผู้โชคดีได้แก่ คุณคำใจมาจากจังหวัดเชียงราย
ยินดีด้วยพี่น้องครับยินดีด้วยค่ะ
อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ท่องจำให้ขึ้นใจ ว่า
เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งมาได้ตามกล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานนะคะ กล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศรวมไปถึงที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย
ส่วนใครนะที่จะไปซื้อคาราบาลแดงบอกเลยว่ายังคงยืนราคาสิบบาทเท่าเดิม
เพื่อให้คนไทยได้ซื้อง่ายดื่มง่ายนะคะแล้วก็ส่งฝามาลุ้นโชคง่ายกันด้วยจ้า
ส่วนกติกาจะเป็นอย่างไรถ้าอยากจะรู้แล้วก็รีบดูเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย้ ยินดีด้วยครับพี่น้องครับยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะเรายังคงแจกรถมอเตอร์ไซค์อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยคันเลยนะ และที่สำคัญนะคะทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งต่อไปจะจับแจกวันที่ห้าสิงหาคมนี้แล้ว ส่งมากมีสิทธิ์มากนะ ครับ รีบส่งฝามาชิงโชคกันนะ